กันบ้างนะฮะในเมื่อถึงฤดู

บางคนจับได้ใบดำก็ดีใจแล้วพอแล้ว เดี๋ยวก็ส่งไปเกณฑ์ทหารซะหรอก เรื่องของเรื่องคนที่เขาไปบนบานศาล
ล่าวว่าขอให้ได้ใบดำเนี่ยเขาก็มีวิธีในการไปแก้บนด้วยนะ ถามว่าเขาทำยังไง อะ
จัดเลยทำ เงี้ยครับ อุ้ย ดูแล้วกัน ถอดบนก่อนแล้ว แก้บนนะ ไหน อันนี้แก้บนจริงๆเอออันนี้คือการแก้บนที่แท้จริงเออทำไมอะ แต่ไม่พอ งาน
ต้องแก้ร่าง จริง ถูกต้องเป็นการแก้บนที่แก้บนแก้ล่าง เฮ้ย แก้ทั้งบนทั้งล่างเลยอะ

แล้ววิ่งอย่างนี้ไม่เกรงใจใคร
เพราะมันคือมันคือการแก้บนที่เขาทำเป็นประจำทุกปี
จะต้องมีคนมาบนบานสารกล่าวแบบนี้กับหลวงพ่อขาว
ที่วัดหลวงพ่อขาวถนนสายบ้านหลักแก้วบางจักรหมู่หก
ตำบลหลักแก้วอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง
มาบนงิ้วแก้ผ้า
ฟังแล้วงง บนงิ้วแก้ผ้าแล้วไหนงิ้วอะ ต้องต้องเล่นงิ้วเหรอหรือยังไง
ต้องเล่นแค่มาวิ่งแก้ผ้ารอบบริเวณตรงนี้เท่านั้นจบเลย

เขาเรียกงิ้วแก้ผ้าครับไปถามหนึ่งในนั้นใครอะ
คนถ่ายคลิป คนที่เขามาแก้บนไม่กล้ามาให้สัมภาษณ์หรอก ค่ะ เออ

คุณสุภาชัยมงคลยุทธ์เป็นชาวอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เขาบอกว่าเขานี่แหละคนที่ถ่ายคลิป
บ้านจริงๆก็มาบนกันหลายอย่างแต่หลายๆครั้งช่วงฤดูกาลในการเกณฑ์ทหารเนี่ยจะมีคนมาขอบนบานศาล
กล่าวกับหลวงพ่อขาวว่า ขอให้รอดจาก อืม
การเกณฑ์ทหารขอให้จับแล้วได้ใบดำถ้า เป็นไปตามนั้น แก้ผ้าวิ่งแก้บนแบบนี้ ค่ะ จะมา
แบบนี้แหละครับน้องใบตองเอาไปถามคุณตาท่านหนึ่งเป็นคนในพื้นที่เลยดีกว่า
ตาฉลวยนพรัชเล่าให้ฟังนะฮะว่า

เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นสีขาวปางเลไล
เป็นศิลปะสมัยกรุงศรีอยุธยา

หลายคนเนี่ยนะก็จะมาขอแหละแต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า
ตำนานเรื่องนี้มันมาจากอะไรกันแน่เริ่มต้นมายังไง
แต่ชาวบ้านล่ำลือมาแบบนี้เป็นประจำทุกปี
หลายคนก็จะต้องมาขอที่นี่บอกไม่อยากเป็นทหารเลย
ขอให้จับได้ใบดำหลายคนก็สมหวังตามนั้นนะ
แต่บางคนเนี่ยมาบนแล้วไปเจอใบแดงมันก็มีเหมือนกัน

เป็นเรื่องความเชื่อคุณผู้ชมฮะ

สำหรับใครที่ได้ใบแดงที่จะต้องไปเป็นทหาร
รับใช้ชาติก็แค่ สองปี สองปี ค่ะ

ดูคุณชนะเป็นเยี่ยงแต่อย่าเอาเป็นอย่าง
บางทีมันก็เลี่ยงไม่ได้ไง ทำไปกล้าพูด เนาะ สุภาพบุรุษ